จากผู้สื่อข่าวข่าวใส่ไข่โดยตรงกันนะคะ
เป็นภาพหลุดของคุณคิมและคุณหมากนะครับ

ต้องขอกราบงามให้กับแฟนรายการข่าวใส่ไข่
ที่สำนักงานหัวเมืองทางเหนือนะเจ้า
ส่งรูปงามของคู่จิ้นคู่จริงนี่จิ้นจริงนะคะคู่นี้
หมากปรินและเพื่อนสาวคนสนิทคิมมี่คิมเบอรี่ไปควงกันไป
สวาดหวานเลยนะฮะไปดื่มนมนะเอ็นดู
วีดดีกว่าอย่าสวาดเลย

หวานสวีทหวานที่ร้าน สองต่อสองนี่

นี้แฟนรายการกระซิบมาว่าทั้งคู่มีโมเมนต์หวานมาก

นิดเดียวอีกนิดนึงจะจ่อไมค์แล้วอีกนิดเดียวนะฮะ

ได้ยินว่าหลังจากดื่มนมเพื่อสุขภาพกันแล้วจะไปซดก๋วยเตี๋ยวกันต่อ
โอ้โหลองพื้นหนักมาก

สบายหายห่วงนะฮะสบายใจไปเลยเพราะว่า

ข่าวใส่ไข่จัดให้กินนมด้วยนี่

เราจะพึ่งพาผู้สื่อข่าวหัวเมืองของเราต่อไป

แท็กได้ยินชัดถึงขั้นจะไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อ

ยังไม่หมด อีกเหรอ มี มีหลังมีข้อความหลังไมค์บอกว่า

นี่คุณ แล้วยังไม่กินก๋วยเตี๋ยว

เออเดี๋ยวไปถามคนขายซิว่า
ก๋วยเตี๋ยวแถวนี้อะไรอร่อยเราไปกินกันต่อ ก็ต้องก๋วยเตี๋ยวเที่ยงคืนก๋วยเตี๋ยวหัวนมอะนี่ก๋วยเตี๋ยวหัวนม ใช่ ไม่อะไม่ อะฉันไม่เข้าใจอะ อย่างเวทำไมครับพี่
ลาไปเที่ยวกันสองคนอย่างเงี้ยนอนกันยังไงอะ คุณหนุ่มเขาตอบแล้วไง เดี๋ยวเขาอาจจะ มีมีบ้าน เพื่อนอยู่ที่ นั่นหรือ เปล่า หรืออะไรแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ฮะ ฮะ ฉันอยาก ถามเธอเหมือน กันอะ เวลาเธอ มีแฟนเป็นดารานอนกันยังไง เวลาไป พูด คนละ ห้อง คุณหนุ่มเขาตอบ แล้ว พี่มา ไร้เดียง สาน่ารัก คุณแม่นอนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนต้องถามคุณแม่ดีกว่าเพราะคุณ แม่อาวุธอะคุณแม่นอนกันยังไงก็จบ ถามฉันสิ นอนด้วยกัน เรื่อง อะไรใครก็ จะไป